คุณผู้ชมมีใครรู้จักแก๊งที่ชื่อว่าราชศรีนอกระบบไหมคะ
เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้พี่อุ๋ย แล้วปล่อยเงินกู้เนี่ยโอ้โหโหดมาก เหรอ
ดอกเบี้ยร้อยละสามถึงแปดต่อวัน นึกว่าต่อเดือน
ต่อวันค่ะบางคนจ่ายดอกไปเป็นแสนเงินต้นไม่ลดอะ
เงินต้นสี่พันจ่ายดอกเป็นแสนอะ จ่ายยังไงไหวอะ
ก็นั่นน่ะสิคะนี่ล่าสุดฮนุมานกองปราบเลยต้องเปิดปฏิบัติการถอนเขี้ยวราชศรี
เพราะว่านอกจากจะดอกเบี้ยโหดแล้ววิธีการทวงหนี้โหดไม่แพ้กัน
ตบหน้าลูกหนี้ข่มขู่ด่าทอและที่สำคัญ
ถ้าเธอหน้าตาดีแต่ไม่มีเงินเอาเซ็กแลกหนี้ไหมล่ะ

ขอขนาดนั้นเลยค่ะลองไปดูปฏิบัติการนี้กัน
คือตบแบบเห็นเลยตบดังเพี้ยเลยแล้วลูกหนี้เป็นผู้หญิง
ตบเป็นผู้ชายอะค่ะอันนี้คือหนึ่งในลูกหนี้ที่ถูกข่มขู่นะคะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังอะค่ะคมคูดาทอด้วยคำหยาบ
ระบบตำรวจสืบสอบสวนกลางเนี่ยเขาสืบสวนทราบมาว่ามันมีการปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยโหด
ร้อยละสามถึงร้อยละแปดต่อวัน โดยเริ่มปล่อยเงินกู้ตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว
ทุนตั้งต้นของแก๊งนี้เนี่ยแค่หมื่นเดียวนะคะหนึ่งหมื่นบาท
ทำไม่ถึงหนึ่งปีจากเมษาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน
มีเงินหมุนเวียนสี่ล้านนะคะ และพฤติกรรมการทวงหนี้เมื่อกี้นี้แค่น้ำจิ้มนะคะ
ก็ใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเลยใช้กำลังใช้อาวุธทวงเงิน
หน้าตาดีไม่มีเงินจ่ายก็เสนอบอกงั้นก็เอาตัวเอาร่างกายมาแลกกับการปลดหนี้สิ
พอตำรวจรวบรวมข้อมูลและมีพยานหลักฐานเนี่ยเช้าวันนี้ชุดหนุมานกองปราบเปิดปฏิบัติการ
ถอนเขี้ยวราชศรีเลยนะคะปิดล้อมตรวจค้นแก๊งเงินกู้ในพื้นที่จังหวัดตรัง
แล้วก็สุราธานีจับผู้ต้องหาไปแล้วสิบราย
หนึ่งในนั้นคือหัวหน้าแก๊งชื่อรัตนะอายุสี่สิบปีค่ะ
ก็ยึดของกลางเป็นสมุดบัญชีโทรศัพท์เอกสารข้อมูลลูกหนี้
ทรัพย์สินรถที่ใช้ทวงหนี้ทองคำวัว
รวมรวมแล้วมูลค่าเกือบสี่ล้านนะคะและยังยึดปืนไทยประดิษฐ์มาได้อีกสองกระบอกด้วย
หลังจากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ส่งดำเนินคดีที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพ ดูปืน โอ้โห
เราส่งคุณน้าเปียชาติคงถิ่นไปคุยกับผู้เสียหายนะคะเขาบอกว่า
กู้เงินกับแก๊งนี้สองครั้งครั้งแรกพฤษภาคมปีหกห้า
ปีที่แล้วกู้มาห้าพันดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อวัน
ก็คือต้องจ่ายดอกให้แก๊งนี้วันละสองร้อยห้าสิบเธอขาดส่งไปสิบวัน
โดนอุ้มไปลวนลามหวังข่มขืนขัดดอกแต่ยังไม่โดนนะ
หลังจากนั้นเธอก็ทยอยส่งจนครบ ครั้งที่สองเมื่อต้นปีนี่เองมกราคม
กู้อีกห้าพันค่ะ ชำระดอกเบี้ยทุกวันจนกระทั่งกุมภาพันธ์ขาดส่ง
ถูกตามไปลวนลามคือไปกอดไปจูบถึงร้านอาหาร สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ส่งดอกอีกสิบวันเป็นเงินสองพันห้าร้อยบาท
พี่อุ๋ยสิบวันเป็นเงินสองพันห้า
นี่มีค่าปรับที่ขาดส่งด้วยนะปรับเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ฮะ โอ้ย ห้าพันห้า นี่กู้มาแค่ห้าพัน
ขาดส่งสิบวันดอกสองพันห้าโดนปรับอีกห้าพันห้า
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วอะแปดพันเนอะ
ซึ่งแปดพันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินต้นเลยนะคะจ่ายแปดพันไปฟรีฟรีลอยลอยเลยนะคะ
เงินต้นอีกห้าพันก็ยังต้องจ่ายเธอบอกว่ารอบนี้โดนทวงแก๊งทวงหนี้นี่
ขึ้นรถยนต์ไปลวนลามแล้วปล่อยตัวเธอเลยบอกมันไม่ไหวแล้ว
เธอเลยมาร้องเรียนตำรวจกองปราบจนกระทั่งเปิดปฏิบัติการกันนี่แหละ
ส่วนผู้เสียหายในคลิปกล้องวงจรปิดที่โดนตบหน้าค่ะอืม
ก็บอกว่าเธอไปกู้แก๊งราชศรีนอกระบบมาเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
แค่สามพันเองนะคะจ่ายดอกวันละร้อยห้าสิบบาททุกวันไม่เคยขาดเลย
เอ้าแล้วทำไมโดนทูลโดนตบขนาดนี้อะ เพื่อนค่ะ
มีเพื่อนสองคนขอให้เธอไปกู้เงินจากแก๊งนี้มาให้หน่อยคนละสามพันบาท
สองคนก็หกพันเธอของเธอเองเธอส่งตลอด
แต่เพื่อนสองคนดันไม่ส่งไงเพื่อนขาดส่งเธอเป็นคนออกหน้ากู้
เลยต้องรับภาระจ่ายดอกแทนเพื่อนแทบทุกวันจนสี่สิงหาคมปีที่แล้ว
เงินกู้ติดต่อไม่ได้ก็เลยตามมาถึงที่ทำงาน
เตะทั้งตบทั้งถีบจนเธอดั้งหักอะค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นเอาปืนมาขู่ด้วย
ทำงานเวลาสามร้อยนะ แต่ว่าหนูไปเสียไปชดแทนคนอื่นอะ
ประมาณวันหนึ่งเกือบหกร้อยหนูก็ลากมาทั้งเดือนเลย
แต่หนูก็ไม่เคยแบบ หนูไม่อยากรำคาญไง
แต่หนูว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินไปอะไรแบบเนี้ย
คือคนที่ว่าโกงเขาเขากลับไม่ทำมันแต่เขากลับมาทำร้ายคนที่ไม่โกงเขา
ทีมข่าวได้ข้อมูลมานะคะว่าจริง
แก๊งเนี้ยปล่อยเงินกู้มาหลายปีแล้วแต่มาเริ่มก่อตั้งจริงจัง
ก็คือปีที่แล้ว ซึ่งผู้เสียหายให้ข้อมูลนะคะว่าเธอจ่าย
จ่ายดอกเบี้ยรายวันมาสี่ สี่ปีพี่อุ๋ย อืม
จ่ายดอกเบี้ยรายวันมาสี่ปีแล้ว เงินต้นกู้มาแค่สี่พัน
ครับ คิดดอกร้อยละห้าต่อวันคือจ่ายดอกสองร้อยบาทต่อวัน
แล้วจ่ายสองร้อยบาทต่อวันมาเนี่ยสี่ปีอืม
จะหยุดจ่ายเมื่อตุลาคมปีที่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องกดเครื่องคิดเลข
ทีมงานคิดมาให้แล้วค่ะจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาท
จากเงินต้นแค่สี่พันน่ะ อะไรขนาดนั้น
เงื่อนไขของการกู้เงินจากแก๊งนี้นะคะ อ่า
ถ้าคุณกู้หนึ่งพันจ่ายดอกลอยวันละห้าสิบบาทต่อวัน
เดือนหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ต้นเท่าเดิมค่ะ อื้อฮือ
ปีละหนึ่งหมื่นแปดพันบาทจ่ายไปเลยนะคะต้นไม่ลด
แล้วมีการหักค่าดำเนินการหนึ่งร้อยบาทด้วย ถ้ากู้ สามพัน บาทขึ้นไป
หักค่าดำเนินการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หักดอกเลยเดี๋ยวนั้น ห้าสิบ บาท
แปลว่าเงินจริงที่ได้คือแปดร้อยห้าสิบบาท
ถ้าขาดส่งดอกเสียค่าปรับร้อยบาทต่อวันไม่รวมดอกที่ขาดส่ง
ไม่เกี่ยวกับเงินต้น อันนี้มันมันต้องเรียกว่าอะไรพี่อุ๋ย
รีดไถได้ไหมเนี่ย มันขูดรีดขูดเนื้อมากเลยนะ โอ้โหมัน
นึกจะคิดดอกอะไรเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับคิดไปเรื่อยอะ
คืออยากจะคิดเท่าไหร่ก็คิดน่ะ มันโอ้โหมันมันเกินมันโม่
แล้วไปข่มขู่เขาไงใช่ไหม ตบเขาด้วยทำร้ายร่างกายเขาอีก
ลวนลามเขาอีกและที่ผ่านมาแก๊งนี้เนี่ย
ถ้ารู้ว่าใครไปแจ้งความก็จะโพสต์ข่มขู่บอกว่าแจ้งความกลับด้วย
ทั้งที่ตัวเองอะทำผิดกฎหมายล่าสุดผู้เสียหายเป็นร้อยแล้วนะคะ
ทยอยมาให้ปากคำตอนนี้เนี่ยกองปราบก็มีการสอบปากคำไปแปดคน
ที่เหลืออยู่ระหว่างรอเรียกตัวค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงินของแก๊งนี้เพิ่มเติมนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะมีทรัพย์สินที่ได้จากการปล่อยกู้นอกระบบผิดกฎหมายมากกว่านี้อีกอะค่ะ